ในแต่ละปีมีช้างอาฟริกาถูกฆ่าเอางาถึง สามหมื่น ตัว
ซึ่งงาเหล่านั้นก็จะถูกลักลอบนำออก
และไทยก็เป็นทั้งจุดหมายปลายทางรวมไปถึงทางผ่าน
รับรู้ของคนไทยต่อการฆ่าช้างอาฟริกาเพื่อเอางา
ยังมีไม่มากเท่าที่ควรนะครับ
และในวันนี้องค์กรอนุรักษ์จึงได้จัดแถลงข่าว

เพื่อหวังให้รัฐบาลปิดตลาดการค้างาช้างในไทย
ขณะที่สิงคโปร์ก็ได้มีการบดทำลายงาช้างผิดกฎหมาย
ที่ยึดมาเพื่อเป็นการส่งสัญญาณว่า
ในการลักลอบค้างาช้างอีกต่อไปนะครับ
การบดทำลายงาช้างผิดกฎหมายที่ยึดมาได้ เจ็ดจุดเก้า ตันมูลค่า สามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทครั้งนี้
ก็เป็นการทำให้แน่ใจว่าจะไม่ถูกลักลอบนำกลับสู่ตลาดอีกครั้ง
ขณะที่การจัดการกับธุรกิจลักลอบค้างาช้างก็จำเป็นที่จะต้องร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับนานาชาติ
รวมถึงการได้รับความช่วยเหลือจากสาธารณะและองค์กรพัฒนาเอกชน
โดยสิงคโปร์จะเดินหน้าบังคับใช้มาตรการต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้สิงคโปร์ถูกใช้เป็นทางผ่านในการลักลอบค้างาช้าง
และนี่ก็ถือเป็นการทำลายงาช้างผิดกฎหมายครั้งแรกของสิงคโปร์
โดยก่อนหน้านี้ได้ใช้วิธีส่งคืนประเทศต้นทาง หรือว่าส่งมอบให้กับพิพิธภัณฑ์เพื่อใช้ในการศึกษา
เพื่อให้คนไทยตระหนักรู้ถึงปัญหาการฆ่าช้างเพื่อเอางานในแอฟริกา
และให้หยุดใช้หยุดซื้อและหยุดรับผลิตภัณฑ์ที่ทำจากงาช้าง
รวมถึงเพื่อเป็นการกระตุ้นให้รัฐบาลพิจารณาปิดตลาดการค้างาช้าง
ที่ทำให้เกิดช่องโหวของกฎหมายเปิดทางให้มีการลักลอบค้างาช้างได้นะครับ
โดยในงานยังได้มีการเปิดตัวจาพนมยีรำในฐานะทูตโครงการ
โดยจาพนมบอกว่าส่วนตัวได้ผูกพันกับช้างตั้งแต่เกิด
งาที่ได้มาจากการฆ่าทรมานจะไม่ส่งผลดีแต่อย่างใดครับ เราเป็นคนไทยแล้วก็อยากส่วนหนึ่งแหละได้เป็นกระบอกเสียงได้มีส่วนร่วมในการที่ช่วยปกป้องช้างนะครับ ไม่ใช่เฉพาะช้างไทยนะครับ
แต่นี่คือช้างที่แอฟริกาด้วยช้างทุกทั่วมุมโลกต่อต้านในการที่จะ ในการที่จะหยุดซื้อนะครับ หยุดใช้หยุดรับสิ่งของที่เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับงาช้างนะครับก็เปลี่ยนค่านิยมนะครับ และนอกจากจาพนมแล้วนะครับก็ยังมีกุนซือทีมช้างศึกซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง
ที่ได้รับเลือกให้เป็นทูตรณรงค์ในโครงการนี้อีกด้วยครับ